เอาลูกมาเล่นเหรอ ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้

ร้อง ร้อง

คุณแม่มานั่งหล่อนกับแอปแมนให้คุณแม่หน่อยไม่ได้เหรอ
มือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดยาโม ร้องได้ให้ล้าน